ส่วนเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการตั้งด่านตรวจเหมือนกัน
แต่เป็นการตรวจค่าควันดำเกินค่ามาตรฐานหรือเปล่า

เขาบอกว่าเขาเอารถบรรทุกของเขาไปตรวจเพื่อจ่ายภาษี
ไปตรวจเรื่องของค่าควันดำว่าเกินมาตรฐานหรือเปล่า
ตั้งแต่เดือนมีนาคมไปตรวจที่ขนส่งจังหวัดพิศนุโลก
ขนส่งบอกว่าไม่เกินค่ามาตรฐาน
เขาก็ขับรถไปไปเจอด่านตรวจด่านนี้ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่สอนอคู่ขนานลอยฟ้า ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ
ด่านนี้บอกว่าควันดำเกินค่ามาตรฐาน
ใบขับขี่ต้องจ่ายค่าปรับพันหนึ่งครับ
คนขับรถบรรทุกคันนี้ก็เลยสงสัยไงว่า
ตกลงรถเขาเนี่ยควันดำมันเกินหรือมันไม่เกินค่ามาตรฐาน
หลังถูกจับเขาก็ไปตรวจอีกรอบหนึ่งหนึ่งพฤษภาคม
ไปตรวจที่ขนส่งจังหวัดพิศนุโลกเหมือนเดิม
ขนส่งก็ยืนยันว่าไม่เกินค่ามาตรฐาน
เขาก็เลยเอาเอกสารนี้ไปให้กับตำรวจ
สอนอคู่ขนานลอยฟ้าสิบพฤษภาคมแต่เป็นตำรวจหญิง
แต่ตำรวจหญิงก็บอกว่าช่วงเวลามันห่างกันนี่
คุณไปดัดแปลงรถหรือเปล่า เนี่ยค่ะเรื่องนี้ก็เลยมีคลิปสองคลิปนะคะ ครับ
คลิปแรกก็คือคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจ

อีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่คนขับรถบรรทุก
เอาเอกสารการตรวจรอบสองอะไปยื่นให้กับตำรวจเดี๋ยวดูคลิปแรกก่อนค่ะ ผมไม่ถามผู้กองไงครับ อ่าคุณจะคุณจะอัดเทปคุณก็อัดแต่ผมอธิบายว่าอยู่กับผู้กองไปถามท่าน เลยครับอ่า ครับครับ ครับครับ
เพราะว่าผมฟังมามันก็อยู่ที่ไม่เกินห้าสิบ ขนส่งขนส่งครับ เอาก็ที่ พิษณุโลกครับ ท่านฟังจากใครล่ะครับหน่วยไหนที่ไหนครับขนขนส่งที่ไหนครับ ไม่ใช่เดี๋ยวที่ไหนขนส่งจังหวัดไหนวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองคุณฟังมาวันที่เท่าไหร่ อ่าผมไม่ได้ฟังผมไปไปต่อทะเบียนมา
แล้วมาตรฐานที่ผ่านนี่มาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ

แล้วไม่ใช่มาตรฐานขนส่งใช่ไหมครับ

ขนส่งทำไมไม่เกินห้าสิบให้ผ่านล่ะ ตอบได้ไหมครับ
ครับ ตอบได้ไหมครับ
ครับ อ่ามาตรฐานเดียวกับขนส่งหรือเปล่าครับ
อันนั้นผมไม่รู้แล้วครับแล้วแต่แล้วแต่คุณจะเอามาตรวจครับ
คุณต้องรู้ก่อนว่าขนส่งเขาใช้เครื่องวัดแบบ
ไหน เพราะค่าสองอย่างไม่เหมือนกัน
เครื่องวัดที่ใช้อยู่มันมีสองประเภทคือเป็นกระดาษกรอง
อ่า อีกท่าหนึ่งแบบอันนี้เขาเรียกแบบทึบแสงอีกท่าหนึ่ง ไม่เหมือนกัน ครับ

เพราะแบบนั้นถ้าสี่สิบห้าตัวบริกำหนดมาเครื่องวัดบันทึกแสง
ต้องไม่เกินสี่สิบห้า
ของผมต่อที่ขนส่งวัดที่ขนส่งสามสิบ
ครับ ผมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมวัดได้เท่าไหร่สี่สิบแปดห้าสิบหนึ่งนะ

ผมวัดใหม่ครับผมขอวัดใหม่ครับ
วัดเดี๋ยววัดวัดในบกจรนะครับเชิญ

ผมกดผมส่งกด
ผมฟังผมพูดดิอย่าเพิ่งแย้งขนส่ง
นี่แหละค่ะคลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะคะ
นี้เขาผ่านด่านตรวจ
เป็นด่านตรวจของเจ้าหน้าที่สอนอคู่ขนานลอยฟ้าปรากฏว่าพอเขา

บอกว่าเกินค่ามาตรฐานเพราะวัดได้ สี่สิบแปดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ามาตรฐานคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
คนขับรถบรรทุกก็เลยถูกยึดใบขับขี่ถูกออกใบสั่งต้องไปเสียค่าปรับหนึ่งพันบาท
เครื่องตรวจวัดที่จุดนี้เป็นเครื่องแบบดิจิทัลที่ตำรวจตรวจนะคะ
แต่เจ้าของรถบรรทุกก็เลยเถียงตามในคลิปบอกว่าก็เพิ่งเอารถไปจ่ายภาษีมา
ช่วงเดือนมีนาคมที่ขนส่งจังหวัดพิศนุโลกแล้วก็ตอนไปจ่ายภาษีก็ต้องตรวจสอบสภาพรถ
ตรวจค่าควันดำด้วยตอนนั้นมันไม่ได้เกินมาตรฐานเลยแล้วทำไมมาตรงเนี้ยมันเกิน
แต่ถ้าฟังจากตำรวจในคลิปเนี่ยคือพี่ตำรวจบอกว่าก็มาตรฐานการวัดของขนส่งกับตำรวจมันไม่เหมือนกัน
พี่ที่ขับรถบรรทุกหรือว่ารถทั่วไปถ้าเกินห้าปีไปเวลาไปต่อภาษีกับขนส่งก็ต้องตรวจวัด เรื่องของรถก่อนนะ
เคยเจอแบบนี้ไหมยังไงบอกลองบอกข้อความเข้ามาหน่อย
ใช่ค่ะเราตรวจสอบให้นะคะเดี๋ยวรอครู่เดียวทางขนส่งจังหวัดพิศนุโลกด้วย
ที่เป็นคนตรวจให้กับรถบรรทุกคันนี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะชี้แจงว่าการตรวจค่ามาตรฐานควันดำของทางขนส่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
อันนี้ค่ะก็คือคลิปต้นเรื่องพอจบคลิปนี้คนขับรถบรรทุกเขาเลยสงสัยไง
ยังไงตกลงรถเขาเนี่ยควันดำมันเกินหรือมันไม่เกินยังไงไปตรวจอีกรอบแล้วกันหนึ่งพฤษภาคมค่ะ
ไปตรวจที่เดิมนะคะที่ขนส่งจังหวัดพิศนุโลกไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ผลออกมาอยู่ที่ ครับ
ซึ่งก็ไม่เกินค่ามาตรฐานแล้วก็ไม่เท่ากับที่ตำรวจตรวจเมื่อยี่สิบเก้าเมษาค่ะสนคู่ขนานลอยฟ้ามันไม่เห็นตรงกันเลย
ก็เลยเอาเอกสารอันนี้ที่ไปตรวจรอบสองไปยื่นให้กับตำรวจที่สอนอคู่ขนานลอยฟ้าแต่ว่าคราวนี้ไปเจอตำรวจหญิงนะคะ
ไปยื่นคือสิบพฤษภาคมก็คือระยะห่างก็สักสิบวันตำรวจหญิงก็เลยบอกว่าก็ช่วงเวลาที่มันห่างกันตรงนี้คุณไปดัดแปลงรถอะไรหรือเปล่าล่ะ
เนี่ยก็เลยเกิดข้อสงสัยแบบนี้ก็เลยนำมาซึ่งคลิปที่สองนะคะลองฟังดูค่ะ
สภาพภายใน นั้นเลย นะครับ แต่ผมก็ดูรู้นะครับนะก็ พยายามหน่อย คุณตรวจข้าง มันมองไม่เห็นเลยอะ ลูกน้องถ่ายมามันดูไม่รู้สารวัตรต้องออกจากที่ประชุมมาเพื่อจะมาดูใบของพี่เนี่ย มันมองไม่เห็นเลย ก็นี่แหละครับใบจริงเลย ประเด็นคือคุณโดน วันที่ยี่สิบเก้าแต่คุณไปตรวจวันที่หนึ่ง อะ ระยะเวลาห่างกันกี่วัน แล้วจะมีอะไรมา ครับอ่า สองวัน
เขาจะไม่ให้มาแล้วครับเขารับรองการตรวจสภาพภายในนั้นเลย
ข้างในหรือตรวจข้างในครับผมไปทำเองทั้งหมด

อุ้ยเยอะแยะค่ะพี่ตรวจตลอก็ได้ ผมไม่ไป

นี่คำพูดพี่คำแรกนะพี่พูดว่าไม่งั้นจะทำให้ก็เนี่ยเขาบอกได้เลยตรวจตลอก็ได้นี่คะ
ต่อภาษีไม่เห็นจำเป็นต้องเข้าไปตรวจใน
สรุปว่าสรุปว่าอ้าวหลังวันที่หนึ่ง
หลังวันที่โดนควันไม่ดำ
แล้วจะมีอะไรรับประกันว่า อย่ามาพูดว่าแก้ไข

พูดถึงถ้าว่าผมจะเอาเครื่องยนต์ไปแก้ไขเนี่ย

แล้วจะพิสูจน์ได้ไงเวลามันผ่านมากี่วันแล้ว เอาเอา

ผมมีงานนะครับผมมีงานของ

แล้วเนี่ยถือว่าผมไปตรวจมาอย่างไวที่สุด

ภาพตามที่เขาออกใบรับรองมาให้เนี่ยถือว่าไวแล้วครับ
นี่ไงพี่มีแต่เหตุผลของฝ่ายของพี่แล้ว
สารวัตรก็เลยถามว่าเรามีเหตุผลอะไรยืนยันให้สารวัตรได้บ้างว่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นอะสามารถ
ถามแค่นี้ ยังไม่ได้ถามอะไรเลย
ครับ คือยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะแต่ถ้าข้อสงสัยอะ
สามารถพิสูจน์ได้กล้าพิสูจน์ความจริงก็คือความจริง
กล้าพิสูจน์ได้ว่าไม่มีการแต่ถ้าไม่มีการแก้ไขจริง
ผู้ที่ออกจะต้องรับผิดชอบ
ผู้ที่ออกตรวจควันดำจะต้องรับผิดชอบว่ารถไม่มีการแก้ไข
จากคลิปนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เดินทางไป
พบกับตำรวจหญิงที่อยู่ในคลิปนะคะ
แต่ตำรวจหญิงนายนี้ไม่สะดวกที่จะชี้แจง
ก็ให้ทางพันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติจันทองดี
ผู้กำกับการกองกำกับการสามบกจรเป็นผู้ชี้แจงแทนนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยถามต่อไปที่ผู้กำกับการสามบกจร
ก็ทำให้รู้เรื่องนี้ในลักษณะที่ว่าเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นตำรวจหญิงมีอำนาจหน้าที่แค่จับปรับอะค่ะ

ซึ่งในส่วนของรายละเอียดเรื่องการตรวจวัดค่าควันดำ
ก็ต้องไปถามทางกองบังคับการตำรวจจราจร
เราถามทางบกจรกองกำกับการสามใช่ไหมต้องถามไปที่ห้าใช่ไหม
คือกองกำกับการสามเนี่ยเหมือนกับเขาทำหน้าที่ในการเปรียบเทียบปรับ
แต่ว่าคนที่ตรวจวัดน่ะคือในส่วนของบกจรของฝ่ายกองกับการห้าที่เขาตั้งด่านตรวจตรงนั้น
เราถามให้อีกค่ะเราก็ไปกองกำกับการห้าให้อีกนะคะ
ต้องย้อนไปต้นทางอะสิใช่ค่ะต้นทางคลิปหนึ่งใช่ไหม
พันธุ์ตำรวจเอกสุ มิตรนันทสิทธิ์ ผู้กำกับการห้าบกจรนะคะอืม ครับ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่า จากคลิปนายตำรวจที่ตรวจจับ
คนขับรถบรรทุกได้แจ้งให้ไปทำการตรวจซ้ำได้ที่กองกำกับการห้า
ตำรวจเขาแจ้งแล้วคนที่อยู่ในคลิปว่าให้ไปตรวจอีกทีสิ
กองกำกับการห้าแต่คนขับรถบรรทุกไม่ได้ไปตรวจ
ไม่ยอมไปตรวจที่กองกำกับการห้าแต่ไปตรวจที่ขนส่งจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งในส่วนนี้ก็เลยบอกไม่ได้ว่าระยะเวลาหลังวันเกิดเหตุ
คนขับรถบรรทุกเอารถไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงสภาพรถ
เพื่อให้ค่าควันดำลดลงหรือเปล่า
เพราะการตรวจวัดควันดำจากท่อไอเสียในแต่ละครั้ง
ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องที่ตรวจ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตรวจว่าตรวจขณะรถวิ่ง
หรือขณะที่รถจอดอยู่กับที่ค่ะมันต่างกันมันมีรายละเอียดตรงนี้ด้วย
แต่ว่าทางรถบรรทุกเขาบอกว่าเขาไปตรวจที่ขนส่งพิศนุโลก
ก็เพราะว่าก็ครั้งแรกเขาตรวจที่ขนส่งพิสุนโลกแล้วมันผ่าน
ใช่ เขาก็เลยอยากกลับไปดูที่ทางนั้นอีกทีนึงว่าเออมันจะยังผ่านอยู่ไหม
ก็เข้าใจคนขับรถบรรทุกนะไม่งั้นไม่กล้าขับแล้วคุณภาคภูมิ
เดี๋ยวไปเจอด่านอีกอ้าวโดนตรวจโดนปรับอีกเขาก็เลยงงไง
ว่าตกลงมันเกินหรือมันไม่เกินค่ามาตรฐานไอ้ควันดำของเขาเนี่ย
คือถ้าฟังจากตำรวจนี่คือเขาใช้เครื่องมือคนละอย่างด้วยใช่ไหม
แล้วเนี่ยพอมีคลิปนี้ก็มีคนเขาก็ตั้งข้อ
สังเกตว่านายตำรวจหญิงท่านเนี้ย ที่ถามอะนอกจากสงสัยเรื่องไอ้วันสองวัน
ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนที่จะไปต่อภาษีอะไรพวกนี้เราต้องไปตรวจสภาพก่อนถ้ารถที่เป็นรถ
ขนส่งเป็นรถที่อายุเกินห้าปี

เอาถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าตำรวจก็ไม่เชื่อ

เอาแล้วตรอเนี่ยขนส่งเขาจะ
ให้งานไปช่วยขนส่งตรวจทำไมอะไรอย่างนี้
มันก็จะโอ้โหเป็นงูกินหางกันไปหมด
เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับถามทางขนส่งกันแล้วกัน ค่ะ
ตกลงมาตรฐานมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยัง
นายสุรสินเนธภาพหัวหน้าฝ่ายตรวจสภาพรถ
สำนักงานขนส่งจังหวัดพิศนุโลกนี่ต้นทางสุดๆเลยนะฮะ
ซึ่งท่านบอกว่าจากเอกสารการตรวจสภาพรถของผู้ร้องในคลิปเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นเจ้าของรถบรรทุกหมายเลขทะเบียน เจ็ดสิบ สองหกหกศูนย์ พิษณุโลก
ยืนยันว่าเป็นเอกสารที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิศนุโลกออกให้จริง
มาตรฐานจริงซึ่งรถบรรทุกคันนี้
มีการตรวจและต่อภาษีที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
และเมื่อเจ้าของรถมาขอตรวจวัดความดันทางขนส่ง
ท่านอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เหตุการณ์ที่เขา อยากจะรู้ว่า รถของเขาเนี่ยควันดำจริงหรือไม่จริงเนี่ยเขาก็มาตรวจซ้ำที่นี่เราก็ยินดีบริการให้เป็นการตรวจ เพิ่มเติมนะครับเอกสาร คันคันที่เอารถมาตรวจเนี่ยก็คือเราก็บริการในส่วนของการตรวจสภาพรถ
หากเจ้าของรถมีความสงสัยในเรื่องการตรวจสภาพรถเราก็ยินดีให้บริการทุกคันอยู่แล้วครับ
ก็เป็นเอกสารที่ออกมาจากสำนักงานขนส่งจังหวัดพิโลกนะครับ
ขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึง การตรวจวัดควันดำเนี่ยมีสอง สองแบบก็คือแบบระบบกระดาษกรองรุ่นรุ่นเดิมนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนมาเป็นรุ่นใหม่ก็คือแบบแสงส่องผ่าน
เพื่อลดปัญหาเนื่องจากความคลาดเคลื่อนจากการตรวจวัดแบบเดิมนะครับ
ซึ่งแบบใหม่เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะค่าจะต้องไม่เกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบบกระดาษกรองก็คือไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ไงเหมือนที่ที่ฉันเล่าไปเมื่อวานว่าเข้าไปดูในกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จริงแล้วเขาก็ทำงานร่วมกับทางกรมการขนส่งทางบกนะว่ามันจะต่างกันไงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันต่างกันว่าเครื่องตรวจคือเครื่องตรวจแบบไหน
แต่ว่าท่าน หัวหน้าฝ่ายตรวจสภาพรถสำนักงานขนส่งพิษณุโลกเนี่ยบอกว่าของเขาเนี่ยเขาใช้แบบใหม่นะ แบบแสงแสงส่องผ่าน
ซึ่งแบบใหม่เนี่ยจะใช้ค่าก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าเป็นแบบเก่าแบบกระดาษกรองเนี่ยอันไหน ห้าสิบ มันจะสูงกว่า ซึ่งตำรวจเขาบอกว่าเขาใช้แบบดิจิทัลมาตรฐานคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์คือแบบใหม่
ทุกคันนี้ว่า ทำไมมันไม่เหมือนกัน หรือว่าเวลาผ่านไปกี่วันกี่เดือนแล้ว
เขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะในการเร่งเครื่องเวลาตรวจนะคะ
มันอาจจะจังหวะมันไม่เหมือนกันตรวจครั้งแรกกับอีกครั้งนึงเนี่ยนะ

ก็ ทางขนส่งบอกว่าขนส่งก็ตรวจได้แบบนี้นะครับ
ตำรวจเขาบอกว่าเขาตรวจได้แบบนี้นะครับ
แต่ถ้าผู้ร้องปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับตำรวจบอกว่าก็ต้องไปนู่นเลยฮะ
เจ้าของท้องที่ซึ่งทางภูมิกับการสามบกจร
ได้ประสานให้ตำรวจสอนอคู่ขนานลอยฟ้า
เพราะว่าสอนอธรรมศาลาคงเป็นท้องที่ของจุดที่ตั้งด่านตรวจ
อันแรกเลย
พี่ที่ขับรถบรรทุกก็ให้ข้อมูลออกมาได้นะคะ